จากเหตุสลดกลางกรุงที่เกิดขึ้นนะคะชาย
อายุสามสิบห้าปีค่ะคลุ้มคลั่งและฆ่าแม่ตัวเอง

ตำรวจต้องตัดสินใจวิสามันฆาตกรรมเข้าไปเนี่ยนะคะ
วันนี้พี่ชายค่ะสองคนนะคะ
และบอกว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะคะ
เพราะทั้งสองคนพยายามทำงานเก็บเงิน
เพื่อที่จะมารับแม่และน้องชายไปอยู่ด้วยค่ะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนายนพดล
กรานเคารพลูกชายคนกลางของนางสุรางรัฐจ้อยเจือ
และนายสมชายฉ่ำชวีลูกชายคนโตค่ะ
เดินทางมาติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดอินทราวาสเขตตลิ่งชัน
โดยทางครอบครัวพูดคุยกันแล้วว่า
ให้ตัวเองเป็นคนจัดการเรื่องงานศพทั้งหมดนะคะ
หมายถึงลูกชายคนกลางนะคะ
และในวันศุกร์นี้ค่ะจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ทั้งของแม่และของน้องชายตามความเชื่อ
นายสมชายพี่ชายคนโตบอกว่า

แต่ในเมื่อน้องชายกับแม่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ได้แต่ทำหน้าที่ลูกและพี่ชายให้เต็มที่

ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าถ้าตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น

แต่ยังไม่ทันได้รับมาก็มาเกิดเหตุร้ายขึ้นก่อนนะคะ

ตั้งแต่ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเสาไฟฟ้าสองปี
ศีรษะยุบมีอาการทางประสาท

เคยปรึกษากันว่าจะรับน้องชายไปรักษา
แต่ด้วยความที่น้องชายเป็นลูกคนเล็ก

ตัวเองเคยเตือนแม่นะคะบอกระวัง
แต่ด้วยความรักแม่ก็ไม่เชื่อค่ะ

มาจากแรงกดดันสภาพแวดล้อมค่ะ
ส่วนเรื่องที่แม่ต้องมานอนอยู่นอกบ้าน

รวมถึงเคยถามน้องชายด้วยว่า

แต่ก็ต้องค่อยคุยเพราะน้องชายอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
เคยไล่แม่ออกนอกบ้านไปด้วย

ตำรวจนครบานบางเสาทงที่ระงับเหตุช้า
รวมถึงแจ้งความจับน้องชายตัวเองหลายครั้ง

นายนพดลลูกชายและพี่ชายคนกลาง

ทางฝั่งของแม่เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้
เพราะญาติหลายคนรับราชการทั้งทหารแล้วก็ตำรวจ

ส่วนตัวเองและพี่ชายขอดูแลจัดการ

และจะทำให้ดีที่สุดค่ะ